ข่าวนี้ขอจัดรวมอยู่ในกลุ่มเหตุการณ์บนท้องถนน
เพราะว่ามีทั้งคนขายพวงมาลัยมีทั้งตำรวจจราจร
แต่เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องน่ารักค่ะ
แยกอากาศร้อนนะคะเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
เลือกเค้กนะครับไปสะพายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
วันนี้เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งที่
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่แยกไฟแดง คลองรังสีมหาโพธิ์นะครับ
นี่เป็นยังไงล่ะ ไปซื้อเค้กเหมือนคล้ายๆกับในร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างนี้นะคะ ไป
แล้วก็จุดเทียนมีเทียนดับกลางทาง
แต่ก็มีความพยายามที่จะไปเซอร์ไพรส์ตำรวจจราจร
ที่แยกคลองรังศรีมหาโพธิปราจีนบุรีค่ะคลิปนี้ถ่ายเอาไว้เมื่อวานนะคะ
ก็มีการโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก คนก็ชื่นชมนะ
คนบอกว่าเห็นแล้วน่ารักมากเลย
ทีนี้ค่ะเจ้าของวันเกิดคือดาบตำรวจยุทธศาลศรีลาวง
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปรับรามสภศรีมหาโพธิ
กล่าวขอบคุณหนุ่มขายพวงมาลัยคนนี้นะคะ
ส่วนคนขายพวงมาลัยคือนายชาตรีกองคำ
คนในพื้นที่จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ
เขานึกยังไงถึงมาเซอร์ไพรส์ตำรวจจราจรเนอะ
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะเดี๋ยวลองฟังเสียงเขาดูนิดนึงนะคะ ผ่านตรงที่เจ้าที่ตรงเจ้าที่ตำรวจอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วแกเหลือพวงมาลัยพวงหนึ่งแกเลยเรียกซื้อบอกว่าพอดีวันนี้วันเกิด
พอดีเลยที่เพิ่งจะไปทำบุญมา ผมก็เลยแวบด้วยความรู้สึกโอ้โหขนาดเจ้าหน้าที่แทนที่จะอยู่กับครอบครัว แต่ต้องยอมเสียสละไม่ยอมลางานเพื่อมารับใช้ประชาชน ผมได้เข้าใจความรู้สึกครับ
จะเป็นสิ่งเล็กแต่ผมเชื่อว่าการที่เราไปเซอร์ไพรส์ทางเจ้าหน้าที่ เป็นประชาชนคนหนึ่ง มอบขวัญกำลังใจให้ท่าน
เพื่อให้ท่านได้มีกำลังใจ สู้ต่อไปและอดทนกับประชาชนต่อไปรับใช้ประชาชนต่อไปครับ คือในคลิปที่เซอร์ไพรส์วันเกิดไม่ได้ใส่หน้ากากนะคะ แต่ตอนให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราขอใส่หน้ากากทำไมต้องใส่หน้ากาก เพราะ พี่ชาตรีเขาดังที่สี่แยกนี้ค่ะเขาจะใส่ หน้ากากแล้วก็ขายพวงมาลัย ครับ เออทำไมฮะ อ๋อ
นี่คือจุดขายของเขา ชาตรีหน้ากากยอดมนุษย์
คนนี้นี่เอง ใช่เขาก็เลยใส่หน้ากากให้สัมภาษณ์นิดนึง
จะได้เห็นความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ครับ
ดาบยุทธศาลก็อำนวยความสะดวกให้กับคนที่
ใช้รถใช้ถนนเดินทางกลับบ้านในช่วงปีใหม่นะคะ
ก็บอกเลยว่าดีใจมากไม่คาดคิดจริง
ว่าจะถูกเซอร์ไพรส์แบบนี้กลางสี่แยกไฟแดง
ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็มีการโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คค่ะ
อ่า สุขสรรค์วันเกิดนะฮะดาบ

คนอื่นได้หยุดกันแต่ก็ยังต้องทำงานไงครับ
พี่ตำรวจทุกคนด้วยนั่นแหละปีใหม่นี้คงไม่ได้หยุดกันนั่นแหละนะฮะดูแล